คุณผู้ชมฮะแหมช่วงนี้มีแต่คนเข้าวัดทำบุญ
แต่ก็มีคนเข้าวัดไปทำบาปเหมือนกัน
โจรนี้เป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
จะเข้าไปขโมยตู้หยอดเงินบริจาค
ที่เจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ยกมือไหว้ก่อน

ไม่ได้ขอพรขอเงินได้ไหม
แล้วเอาไปได้หรือเปล่าให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ

ยกมือไหว้ก่อนเจ้าแม่ครับขอโทษนะครับ
ผมมาตั้งใจจะมาเอาอย่างนี้ครับ
เอาตู้รับบริจาคเอาเงินเนี่ยนะครับ
นี่ฮะสองโจรเข้ามาบริเวณหน้าโบสถ์
ตรงนี้เป็นที่บูชาเจ้าแม่ตะเคียนทอง

ถามว่ายกตู้บริจาคตู้นี้ไปได้ไหม
ไม่ได้นะครับเพราะว่าทางวัดยึดติดไว้อย่างแน่นหนา

คนร้ายก็เดินวนไปเวียนมาเอ๊ะเอาอะไรไปดี
ไหนก็มาถึงที่นี่แล้วขออะไรติดมือดีไหม
ก็เลยไปหาของกินในตู้เย็นของวัด

ก็ทิ้งสิ่งที่กินกินไว้ให้พระท่านมาเก็บกวาด
พระท่านบอกโอ้โยมเอ้ยโยมจะมาขโมยของโยมมากินอะไรแบบนี้
โยมมารื้อค้นแบบนี้โยมไม่ทิ้งเป็นภาระให้พระอีกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหนองใหญ่ที่ตำบลหนองปลือ

ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่นี่
ตู้รับเงินบริจาคยังอยู่กับที่เพราะว่าถูกยึดไว้อย่างแน่นหนา
ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองใหญ่พระครูสมุยงยุทธ์
ท่านบอกว่ามันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาหลายครั้ง
ไปแจ้งความเอาแล้วก็แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
และทีนี้ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะฮะ
กล้องวงจรปิดก็สามารถที่จะจับภาพไว้ได้นะครับ
แล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นนะคุณเคยโทรไปแจ้งตำรวจ
โทรไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าไงดีตำรวจบอกงี้
พระครับ บอกงี้นะพระครับถ้าพระเจอโจรเข้ามานะ
พระท่านจับได้เลยครับ โดยท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดบอกอ้าว
แล้วมันกิจของสงฆ์หรือเปล่าเนี่ยโยมนะครับ
อัตมาจะถกจีวอนวิ่งไล่จับหรือเปล่า
อัตมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดอัตมาก็ไม่กล้าไปจับมันหรอก

ใช่ฮะไม่ใช่กิจของสงฆ์นะฮะ
และครั้งนี้เนี่ยอัตมาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะ
โยมตำรวจนะโยมตำรวจช่วยไปดำเนินคดีหน่อย
ไปจัดการคนร้ายกันหน่อยนะครับ
คือพระที่วัดแห่งนี้ ออกมาเห็นโจรได้ทันด้วยเหมือนกัน
เพราะเสียงหมามันเห่าหมามันหอนพระท่านออกมากัน
แล้วพระท่านก็ตะโกนถามทำอะไรทำอะไร
โจรหลังจากที่ขโมยของในตู้เย็นกินเสร็จแล้ว
ก็วิ่งหนีไปเลยนะครับ